เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีมีอุบัติเหตุพารามอเตอร์ตกที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งนะครับ
โดยหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีที่เป็นคนบังคับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนพารามอเตอร์พังเสียหายทั้งหมด
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายวงศธรอุทยาภิรมอายุ ยี่สิบ ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บแขนขวาหักอาการสาหัส
หลังบังคับพารามอเตอร์ตกข้างบ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
แรงกระแทกทำให้เครื่องพารามอเตอร์พังเสียหายทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือและนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ขณะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเห็นพารามอเตอร์บินผ่านหลังคาไปมาหลายรอบ
ระดับความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร

แล้วตกห่างจากตัวบ้านสองร้อยเมตร

ประกอบกับมีลมแรงทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น

โดยรายแรกเกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น

รถบรรทุกหกล้อที่เพิ่งรับขยะมีพิษจากโรงพยาบาล
เพื่อนำไปกำจัดที่ศูนย์กำจัดขยะพิษ

คนขับจึงตัดสินใจหากรถเข้าข้างทาง

สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
อีกรายเกิดขึ้นบนทางเลี่ยงเมืองขอนแก่น

รถกระบะมิซูบิชิสีแดงเสียหลักแหกโค้ง

สภาพหน้ารถฝั่งคนขับพังยับเยิน
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ร้องเออะโวยวายไม่ยอมออกจากรถ

และช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

เพื่อปลุกลูกสาวที่นอนหลับอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับ

ขังหนูน้อยคนนี้เอาไว้ด้านใน

ก่อนเกิดเหตุผู้เป็นแม่ขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน
เมื่อลูกสาววัยสี่ขวบนั่งตรงที่นั่งข้างคนขับ
ดับเครื่องลงไปรับลูกอีกคน

พยายามเคาะกระจกรถและเขย่ารถอยู่นาน

เพื่อปลุกให้ลุกขึ้นมาปลดล็อกประตู
แต่ไม่เป็นผลจึงเรียกช่างกุญแจมาไขประตู

ส่วนหนูน้อยตื่นขึ้นมาด้วยความมืนงง

โชคดีที่ไม่ได้รับอันตราย